พิธีรดน้ำศพค่ะของหม่อมน้อยนะคะหม่อมหลวงพันเทวกุลนะคะ
ซึ่งจัดที่นะคะสารากลางน้ำวัดเทพศิรินนั่นเองค่ะ
ก็อย่างที่เราได้นำเสนอข่าวไปนะคะ
ก่อนหน้านี้หม่อมน้อยเสียชีวิตนะคะด้วยโรคมะเร็งปอด
ในวัย หกสิบเก้า ปีนะคะหลังจากที่รักษาตัวเป็นเวลาถึงสองเดือนด้วยกันค่ะ
เนี่ยค่ะทางบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็ได้นำพวงหลีดนะคะไปไว้อะไรด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีศิลปินดาราซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา
มาร่วมไว้อะไรมากมายจริงค่ะ
นะคะแล้วก็พิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ทางครอบครัวนะคะได้เคลื่อนศพหมอบน้อยมายังสารากลางน้ำค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็มีเหล่าลูกศิษย์คุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นหน้าจอพี่แจ๊บเพ็ญเพชรพี่นกสินใจ
น้องมาริโอขับมอเตอร์ไซค์ไปตากฝนไปเลย
มาริโอน่ารักมากคุณผู้ชมนะคะมาช่วยกุลีกูจอ
คือเป็นแบบคนแบบจัดงานเลยอะยกตรงยกโต๊ะแบบนั้นเลยคุณผู้ชม

มีพี่อ๊อฟพงพัฒน์นะคะพี่แดงธัญญาแม่แอฟทัก
ออนนะคะอนันดาคุณนิวชัยพลคุณแต้วนัทพรค่ะ

ก็ได้มาเปิดใจถึงการสูญเสียครั้งนี้นะคะ
ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงค่ะ
พร้อมเชิดชูนะคะว่าหม่อมน้อยเนี่ยเป็นครูค่ะ

จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลยล่ะค่ะ

พวกเราทุกคนก็ช่วยกันสวด

ได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว

เป็นครูตลอดชีวิตของทุกคนที่ได้เรียน

เหมือนหายใจลำบากแต่ก็พยายามที่จะ
อยู่เพื่อที่จะรับรู้ว่า

เพราะมันเป็นวันที่หนังฉายวันแรก
เหมือนแกไปอย่างสบายใจจริงๆ
คือต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าลูกศิษย์ได้มีโอกาสไปก้มกราบนะ
เป็นการแบบลาครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลด้วยค่ะคุณผู้ชม
เช่นเดียวกับพี่โต๊งเหน่งรัฐเก้านะคะแล้วก็พี่หญิงรัฐาค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสิทธิเอกเลยของหม่อมน้อย
ค่ะก็เปิดใจนะคะว่าขอบคุณหม่อมน้อยมากนะคะ
คอยสั่งสอนให้ลูกศิษย์คนนี้ได้มีวิชาติดตัว
นะคะแล้วก็หวังว่าผลงานหนัง Six Character ผลงานชิ้นสุดท้ายของหม่อมน้อยเนี่ยค่ะ
จะได้แบบให้คำสอนนะคะที่แบบแฝงผ่านมาทางหนัง
หม่อมน้อยตั้งใจเอาไว้มากด้วยคุณผู้ชม
ไปฟังสัมภาษณ์แล้วก็มีน้ำตาด้วยนะคะ
ธรรมดาของโลกก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปค่ะ

มันก็เป็นรูปธรรมที่เหมาะก็ยังสอนเราจนวินาทีนี้

ได้ ทำภาพยนตร์เพื่อ สอนใน ในวงกว้างอีกแล้วนะคะ
เรายังมีโอกาสทันที่จะได้ไปเรียนรู้

พี่คิดว่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่หม่อมปรารถนา
เป็นสิ่งสุดท้ายว่า นี่แหละค่ะ
คือคือสิ่งที่หม่อมอยากจะทิ้งไว้เป็นมรดก

พิษวงศ์เป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของหม่อมน้อย

ปิดท้ายค่ะสองพระเอกดังอนันดานะคะแล้วก็มาริโอค่ะ
ถือว่าเป็นสิทธิ์รักของหม่อมน้อยค่ะ
ทั้งคู่บอกนะคะว่าหม่อมน้อยเหมือนพ่อเลย
นะคะแล้วก็คอยสั่งสอนให้วิชาความรู้
ทำมาหากินจนโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ซึ่งหนุ่มโอ้แล้วก็อนันดาบอกด้วยนะคะว่า

ขอเกิดมาเป็นลูกศิษย์ของหม่อมน้อยตลอดไปค่ะ
จะทำให้เป็นเป็นผู้เป็นคนได้ปะก็ ก็ก็ก็ต้องขอบคุณท่านนะ คือหลักๆก็ขอบคุณท่านครับ ผมก็บอกว่า บอกหม่อมว่า ถ้าชาติหน้าผม มีจริงผมก็ขอเป็นลูกศิษย์
ค่ะนะคะสำหรับพิธีอภิษฐรรมสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะจะ
จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ ก็ตามภาพ
ที่เห็นนะคะก็เป็นภาพแห่งความคิดถึงและลึกถึงผลงานของหม่อมน้อยนะคะ
ผมก็บอกว่า
ทรงจำตลอดไปนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของท่านด้วย
มายาพิษวงศ์ Six Character นั่นเองค่ะ ใช่